คุณผู้ชมคู่นี้ก็อวยพรเหมือนกันนะคะว่าชีวิตดีดีเหลือเกิน
บี้ทัศภาพเป็นไงกับครอบครัว

บี้กุ๊บกิ๊บเป่าเป่าเป่าเป้
ล่าสุดเนี่ยคุณบี้เขากลับมาแล้วนะคะ

แต่เขาหล่อมากหล่อขึ้นหน้าคมสั่น
ก็แฟนเขาสวยขนาดนั้นภรรยาภรรยาเขาสวยขนาดนั้น
เออคุณผู้ชมค่ะบอกเลยเนี่ยดูสิไม่ต้องไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนี่ยหลักฐานอยู่คาจอ

ต้องบอกว่าถึงแม้ตัวเนี่ยจะอยู่ห่างกับภรรยามาก่อนหน้านี้นะคุณกุ๊บกิ๊บนะ
แต่บอกเลยว่าความหวานเขาไม่เคยลดน้อยลงเลยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็อยากจะยกตำแหน่งสามีคลั่งภรรยาให้อีกด้วยนะ
เพราะว่าที่พูดแบบนี้เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเจ้าตัวออกงานอีเวนต์ตลอดการสัมภาษณ์
เออาชมเมียตลอดเออากุ๊บกิ๊บสวยอย่างนั้นเออากุ๊บกิ๊บสวยอย่างนี้

ชมตลอดชมว่ากลับมาเมืองไทยแต่ละครั้งเนี่ยเมียเขาสวยขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน
ผอมลงเด็กลงดูแลตัวเองอย่างดี
อันนี้เราไม่เถียงนะมันเรื่องจริงดูในไอจีของคุณกุ๊บกิ๊บได้เลย
ใส่ชุดนักเรียนเนี่ยโอ้โหกระชากไวเวอร์
เหมือนนักท่องเที่ยวจีนป่ะ เอาจริงนะอยากให้คู่นี้เล่นซีรีส์เล่นละครด้วยกันสักเรื่อง
จริงเราไม่รู้นะ ฉันว่าเคมีเข้ากัน
เออนี่คุณผู้ชมค่ะยิ่งตอนถ่ายชุดคอนเทนต์ชุดนักเรียนคุณผู้ชมดูซะก่อน
เออมันเข้ากันมันหน้าเด็กคุณผู้ชม
ดิฉันยกตำแหน่งสามีข้างรักให้ไปเลยนะให้บี้เขาไปเลยนะคนนี้

เขาดูเด็กมาก จริงๆก็ดูเด็กอยู่แล้วทั้งที่ เอ่อ

ทุกครั้งที่ผมกลับมากลับมาเจอเพื่อนหรือใครตอนที่อยู่เมืองจีน
ว่าได้เมียใหม่นะได้เมียใหม่นะเนี่ย
เขาแค่ผอมลงแล้วก็เขากินคลีนขึ้น
แต่เขาก็สวยขึ้นจริง หวาน หวานไม่จางเลยนะเราอะ

ดีค่ะดีค่ะใครที่อยากจะทำหน้าก็ติดต่อได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เราก็ฟังเพลินๆ
กุ๊บกิ๊บสวยอย่างนั้นกุ๊บกิ๊บสวยอย่างนี้
ปิดท้ายก็ถ้าใครอยากทำเหมือนกุ๊บกิ๊บติดต่อมาได้นะครับ
เอายังไงพ่อขายของเฉยเลยพ่อ

นี่ไม่ใช่หมอปลาเออจะไม่ใช่สารนะ

ถ้าใครอยากจะสวยอยากจะดูดีนะคะ
ในแบบของตัวเองแต่ว่าเป็นสไตล์เกาหลีแบบกุ๊บกิ๊บ
พาสาวๆไปทำ เออไปทำศัลยกรรมไปเที่ยวด้วยไปเติมสวยด้วยครบเครื่องไปเลยก็แล้วกัน เอเจนต์ศัลยกรรม
ค่ะฉันเริ่มกลัวเรือนขวัญแล้ว จะเอาค้อนมาทุบหน้าฉันแล้ว
เธอไม่ใช่สาร ปลาสาขาสองนะ เออถ้าเธอเป็นหมอปลาฉันจะเป็นป้ารัตนา
จะจัดการพระเจ้าจะลงโทษเธอ เออ ฉันไม่สู้เธอนะ